ช่วงแรกของข่าวเย็นไทยรัฐไปดูที่นครปฐมกันก่อนเลยค่ะ
คือคุณแม่ปล่อยให้ลูกวัยหนึ่งขวบสองวัน

ฉลองวันเกิดไปได้สองวันนะคะคุณผู้ชม
ปล่อยให้อยู่กับหลานแล้วคุณแม่ก็ไปทำกิจกรรม
ไปให้อาหารเป็ดไปทำกับข้าวสักพักหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
เอกใจว่าเอ๊ะทำไมลูกเสียงเงียบไป
ไปถามหลานหลานบอกก็ไม่รู้เหมือนกัน
มาเจออีกทีน้องค่ะไปตกในคูน้ำใกล้บ้าน
คุณผู้ชมแม่เนี่ยโอ้โหใจแทบสลายเลยนะคะ
ไปดูตอนนั้นน้องอาการแน่นิ่งแล้ว
โทรหากู้ภัยหนึ่งเก้าหนึ่งให้มาช่วยหน่อย
กู้ภัยพยายามสุดชีวิตพยายามที่จะช่วยกันปั๊มหัวใจ
ช่วยเหลือน้องคนนี้แล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายค่ะปาฏิหาริย์ไม่มีจริงน้องเสียชีวิตช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะคะ
นี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะคะที่สามารถจับภาพวินาทีชีวิต
ขณะที่อาสาสมัครมูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐม
กำลังให้การช่วยเหลือน้องที่ประสบเหตุ
ก็คือเด็กชายภัยศาลโฉมงามขำ
หรือน้องภูมิน้องอายุหนึ่งขวบสองวัน
หมดสติจากการจมน้ำ
อยู่บริเวณคูน้ำภายในบ้านที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
คือตอนนั้นเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันแหละค่ะ

ตอนแรกเนี่ยคุณเชื่อไหมจากน้องที่แน่นิ่งไปแล้วนะ
ชีพจรกลับมาเต้นอีกครั้งหนึ่ง
ทุกคนเนี่ยมีความหวังแต่สุดท้ายเนี่ยน้องก็จากเราไปนะคะ

คุณแม่ของน้องนางสุภาพรเศษประโคน
คุณแม่เล่าว่าเหตุการณ์มันเกิดสักประมาณห้าโมงเย็นของเมื่อวาน

นั่งเล่นกับหลานแล้วก็บอกหลานบอกว่าให้ดูน้องนะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะไปให้อาหารเป็ด
ซึ่งล้าวเป็ดก็อยู่ใกล้นั่นแหละค่ะ
ตอนแรกคุณแม่บอกว่าก็ไม่ได้คิดอะไรนะแล้วก็ไม่เอกใจ
ไม่มีลางบอกเหตุอะไรไม่เชื่อว่ามันจะมีอะไร

จากนั้นก็ไปเก็บผ้าแล้วก็กรอกน้ำ
เวลาผ่านไปร่วมสิบนาทีได้ค่ะ
จังหวะนี้แหละรู้สึกเอกใจแล้ว
หันกลับไปถามหลานบอกว่าน้องเนี่ย

โอ้โหแค่นั้นแหละค่ะตั้งสติได้

สุดท้ายก็พบจุดนี้ค่ะคุณผู้ชม
พบว่าน้องภูมินอนคว่ำหน้าอยู่ในคูน้ำ
ตัวเองตัดสินใจรีบไปคว้าตัวลูกขึ้นมา
ตอนนั้นพบว่าน้องภูมิอาการแน่นิ่งไปแล้วนะคะ
คือคิดในใจแล้วแหละว่าน้องน่าจะเสียชีวิต
เพราะว่าเวลาผ่านไปนานพอสมควร
คุณแม่เล่าต่อบอกว่ารีบโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือจาก หนึ่งเก้า
มีเจ้าหน้าที่มาค่ะมาช่วยกันปั๊มหัวใจ

ในที่สุดน้องภูมิก็คือลูกชาย
หัวใจกลับมาเต้นแบบปกติมีชีพจรกลับมา
ตัดสินใจรีบนำตัวน้องภูมิส่งโรงพยาบาลนครชัยศรี
และส่งตัวต่อที่โรงพยาบาลศูนย์นครปฐม
แต่สุดท้ายอย่างที่บอกไปนะคะปฏิหารไม่มีจริง
น้องเสียชีวิตช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ระบุสาเหตุการเสียชีวิตคือ
ขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำ
ทางครอบครัวก็ได้นำศพน้องภูมิออกจากโรงพยาบาล
ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดกลางคูเวียงอำเภอนครชัยศรี

นมเปรี้ยวขนมขบเคี้ยววางอยู่ด้วยนะคะ

แม่ของน้องเนี่ยก็ยังอยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจ

ไม่คิดมาก่อนเลยว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย
จะเกิดขึ้นกับครอบครัวของตัวเอง

คุณแม่บอกว่ายังทำใจไม่ได้
เพราะว่าเพิ่งเป่าเค้กให้น้องครบรอบหนึ่งขวบ
ไปเมื่อ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เอง
แสดงความเสียใจของครอบครัวน้องด้วยนะคะ
คุณแม่บอกต่อนะคะว่าจะตั้งสวดพระพิธรรมศพน้องภูมิเนี่ย
จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจศพในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม

ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่เรานำมาเสนอให้คุณผู้ชม

สำหรับน้องที่ยังไม่รู้ความ หนึ่งถึงสี่ ขวบเนี่ย

แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับกรณีนี้ด้วยนะคะ